คือปกติแล้วถ้ากระทบกระทั่งค่ะ

เกือบที่จะเกิดการทำร้ายร่างกายกัน

แก๊ปกับแท็กซี่นะฮะแก๊ป
คันนู้นนะเขียวเหลืองหมึกมอมาร์ค เจ็ด
ชนกับแก๊ปนะครับนี่คนขับนะครับ ขับแท็กซี่นะฮะ

ลุงเขาออกตัวแทนแท็กซี่คันเมื่อกี้นะครับ

เขาคุยเจรจากันอยู่ใช่ไหม

ลุงเสื้อเทาเป็นใครห้าวเหลือเกินแต่ว่ามาออกตัวแทนแท็กซี่
และดูคลิปแบบนี้เหมือนคุณลุงเสื้อเทากับแกรปเป็นคู่กรณีกันเลยอะ
แต่คุณลุงแกอาจจะเดือดร้อนจากการใช้รถใช้ถนนนั่นแหละ
เพราะมันมีเรื่องมีราวกันอยู่บนท้องถนนเนี่ยเนอะ
พอทะเลาะกันคนก็ต้องลงมาเคลียร์กัน
และทำให้การจราจรมันติดขัดอาจจะโมโหตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือ สรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องแยกกัน
เพราะว่าไม่ได้เป็นคู่กรณีกันจริงนะคะ
เอาเหตุการณ์เริ่มเรื่องเนี่ยก็คือหนุ่มแกรปไบท์
เขาไม่มีปัญหาเฉียวชนกับแท็กซี่เขียวเหลือง
คุณผู้ชมจะเห็นในคลิปนะ แล้วคนขับแท็กซี่เขียวเหลืองเนี่ย นั่งอยู่ในรถนะ นั่งอยู่ในรถค่ะ เออ ครับ เอาละฮะ
ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะช่วงที่เขาเดินกลับมา
ซี่เขียวเหลืองที่เป็นคู่กรณีจริงเขานั่งอยู่ในรถ
คือไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้ใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกหลังจากการเฉียวชนกันเนี่ยนะคะ
แต่คุณลุงเสื้อเทาที่ขับรถแท็กซี่เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นเดือดเป็นร้อนแทนลงมาทะเลาะวิวาสกับแกรปไบค์
อายุเยอะแบบนี้ก็ลักษณะไม่น่าจะยอมคนด้วยนะคะ
เดือดร้อนคนแถวนั้นค่ะต้องจับทั้งคู่เนี่ยแยกออกจากกันสุดท้ายค่ะ
หนุ่มแกรปก็ขี่รถออกไป ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นแต่อย่างใด ครับ
แต่ช่วงเวลานั้นก็รถติดขัดแบบนี้ค่ะ เออนะฮะ

เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสิรินทรค่ะ ครับ